เขตทวีวัฒนาคุณผู้ชมเมื่อวานนี้สงสัยจะเป็นเลิกดีนะคะ

ไปร่วมพิธีสืบชะตาแบบโบราณเลยอะ
คุณผู้ชมนะคะนางเอกดังที่ว่านำทีมมาโดยน้องเปรี้ยวนะคะทัศนียาค่ะ

น้องครีมระมิดานะคะแล้วก็บัวนารินทิพย์ค่ะ
ก็คือเป็นนักแสดงเนี่ยค่ะในค่ายสังกัดของฮับทรัพย์นะคุณผู้ชมเข้าวัดทำบุญค่ะ
เสริมความปังเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสที่คล้ายวันเกิดของพี่แพร่ผู้จัดการเขาด้วย
ค่ะทุกคนค่ะคุณผู้ชมตั้งใจมาร่วมพิธีตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
เป็นพิธีสืบชะตานะคะที่วัดโกมุทพุทธรังศรีเขตทวีวัฒนาค่ะ
ซึ่งเป็นพิธีเก่าแก่ของชาวล้านนานะคะด้วยความเชื่อที่ว่าจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ
อีกทั้งเขาบอกว่าปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปค่ะ
รวมไปถึงพยันตรายแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บต่างค่ะ
บอกเลยนะคะทริปนี้โอ้โหอิ่มอกอิ่มใจค่ะ
ดารามาเยอะมากค่ะมีพัดพัดรัดฟ้าสเตฟานี่ค่ะ
นะคะน้องมายธาริกาเนี่ยควงคู่กับพระเอกวิกน้อยศรีนะคะ

ส่วนมากปรินคุณผู้ชมพี่ชายคนโตติดถ่ายละครค่ะ
มาด้วยไม่ได้นะคะแต่ก็สมทบทุนร่วมปัจจัยมาทำบุญด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุปังเนาะ